เพราะว่าแน่นอนว่า หลังจากที่สารยกคำร้องเนี่ย
คนที่เขายื่นร้องไว้ยื่นฟ้องไว้เขาจะว่ายังไง

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาครับ
ที่สุดแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า
พรรคอนาคตใหม่และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ถึงคณะกรรมการบริหารพักทั้งหมดนั้น
ไม่ได้เป็นการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันเป็นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
ซึ่งตอนนี้บรรยากาศที่ศาลเองนายนัทพรโตประยูนผู้ร้อง
ได้ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศการสัมภาษณ์สดๆพร้อมกันเลยครับ

ครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับนายณัฐพรเพิ่งสัมภาษณ์จบไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปย้อนฟังคำพิพากษาอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ด้านหลังผมตรงนี้จะเห็นว่านายนัทพรนั้น
กำลังยืนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือถ่ายภาพอีกอีกสักรอบหนึ่งอยู่นะครับ
ซึ่งคำพิพากษาของศาลเมื่อสักครู่นั้น
ก็เห็นว่าผู้ถูกร้องทั้งสี่ไม่ได้ไม่พบพฤติกรรมการใช้สิทธิเสรีภาพ
ล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
โดยสารเห็นว่าการกล่าวอ้างของผู้ถูกร้องนั้นเป็นการออกข้อบังคับส่วนหนึ่งของขั้นตอนการจัดตั้งพรรคการเมือง
ซึ่งข้อบังคับของพรรคการเมืองที่ผู้ถูกร้องว่ามีการเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
รวมถึงการทำสัญลักษณ์หรือโลโก้ของพรรคที่มีลักษณะเหมือนกับสมาคมอิลูมินาตินะครับ
ศาลก็บอกว่าทั้งสองกรณีนี้น่าจะถูกตรวจสอบโดยกกต.ก่อนที่จะมีการจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองอยู่แล้วครับ
ซึ่งกรณีนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าข้อบังคับของพรรคการเมืองนั้น
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุกนะครับ
เนื่องจากนายทะเบียนพรรคได้ตรวจสอบและได้รับความเห็นชอบจากกกตมาก่อนแล้ว
แต่ก็ปรากฏข้อเท็จจริงในภายหลังว่า

หากปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายที่ว่าไว้

หรือว่าในว่าว่าด้วยเรื่องของการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ

ก็สามารถรายงานไปที่กรกตเพื่อให้ยื่นให้ศาลพิจารณาได้ครับ
ซึ่งจนถึงณวันนี้ก็ยังไม่มีการยื่นคำร้องขอให้พิจารณาเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ
ซึ่งศาลวันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับในการอ่านคำพิพากษาตั้งแต่เวลา
ก่อนก่อนหน้านี้ศาลได้นัดอ่านคำวินิจฉัย
ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ออกมานั่งบันลังในเวลา สิบสองนาฬิกาครับ

ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีครับในการวินิจฉัยวันนี้
ซึ่งตอนนี้คงต้องไปก่อติดดูว่าท่าทีความเคลื่อนไหวของพรรคอนาคตใหม่
จะมีท่าทีอย่างไรกับคำพิพากษาที่เกิดขึ้นครับ
นี่คือบรรยากาศที่สดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญครับ